ถ้ายังบำบัดไม่พอก็ต้องไปเข้าวัดบำบัด

จิตใจต้องผ่องใสด้วย ถูกต้อง
โดยเฉพาะพระพุทธรูปศิลปะพม่า
อายุกว่าร้อยแปดสิบเอ็ดปีรูปนี้องค์นี้นะคะคุณผู้ชม
สวยงามมากแล้วก็ยังมีธรรมชาติ
แวดล้อมอยู่ภายในวัดสวยงามเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดพยาวค่ะ
ที่วัดป่าลานคำตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนี่แหละ

ที่มีการปฏิสถานพระพุทธรูป
องค์หลวงพ่อขาวศิลปะพม่า
อายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปีค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะของชาวชุมชนแม่ต๋ำป่าลาน แล้วก็ยังสร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยว
ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์กันด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้คนเดินทางมาสักการะอย่างต่อเนื่อง ก็เลยทำให้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยานะคะ เรียกว่าแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยนะคะจะมีคนเดินทางหลั่งไหลมาวัดแห่งนี้แบบไม่ขาดสายเลย ครับ
และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีองค์พระขนาดใหญ่ค่ะมีขนาดหน้าตักกว้างกว่าสิบเมตรสูงสิบแปดเมตรเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูกันนะคะก็คือองค์พระพุทธมเหศักดิ์สยามินกิติบุญยลาภ ประดิษฐานภายในวัดแห่งนี้แหละ ครับ
แล้วดูบรรยากาศนะคะ มีความร่มรื่น เขียวขจี เหมาะแก่การพักผ่อน เหมาะแก่การสงบจิตสงบใจให้มาท่องเที่ยวกันนะคะ โอ้โ ฮค่ะ
และภายในบริเวณฐานองค์พระนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์ของกษัตริย์มหาราชของไทยทุกพระองค์ด้วย
รวมถึงเรื่องราวพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้านะคะให้ได้ศึกษากันด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะสำหรับใครอยากจะไปชมธรรมชาติ
อยากจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปสวยงาม
ศิลปะพม่าที่อาจจะเห็นในบางพื้นที่

อาจจะแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเหมือนเป็นที่พักพิงเป็นร่มโพร่มไทรให้กับสัตว์น้อยใหญ่ด้วย ไปชม ครับ
กันแล้วก็ไปไหว้พระเพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะคะ อืมเอาล่ะก็ลองไปกันดูนะครับ
เข้าวงเข้าวัดเข้าวัดเข้าวากันบ้างนะ